คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องให้ความสำคัญ

ก็มีข่าวนี้มาคุณผู้ชมน่าจะใจชื้นได้บ้าง

ร่วมกับเอกอัครราชทูตอิราณประจำประเทศไทย
ก็แถลงความคืบหน้าเรื่องการช่วยเหลือตัวประกัน
บางส่วนเนี่ยพี่เบิร์ตได้รับการช่วยเหลือไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะ

พร้อมด้วย นายไซยิดเรซาโนบัตตีครับ
เอกอัครราชทูตอิหร่านประจำประเทศไทยเนี่ย
เปิดเผยถึงกรณีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน
ได้เข้าพบกับนายกปาเลสไตน์

ทั้งตัวประกันคนไทยและคนฟิลิปปินส์
แล้วกลุ่มฮามาสเนี่ยรับปากด้วยนะ
รับปากตามคำขอร้องด้วย

อันนี้เป็นความจากฝั่งฮามาสนะ
เขาอ้างว่าติดปัญหาที่ฝ่ายอิสราเอลยังไม่หยุดโจมตีฉนวนกาซ่า
แล้วพอไม่หยุดยิงเนี่ย จะปล่อยตัวประกันก็ทำได้ลำบาก
ครับ แล้วตัวประกันเก้ารายที่เสียชีวิต ยังไม่ทราบข้อมูลว่าเป็นสัญชาติใด
แต่กลุ่มฮามาสได้ย้ายตัวประกันบางส่วนไปอยู่ในสถานที่ปลอดภัยแล้ว
ดังนั้นสิ่งสำคัญในตอนนี้ ที่ทุกฝ่าย อยากจะเห็นคือการเจรจาหยุดยิงก่อนครับ
หลังจากนั้นจะเข้าสู่การเจรจาแลกเปลี่ยนตัวประกันระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส
โดยท่านทูตเนี่ยยังขอบคุณรัฐบาลไทยด้วยที่วางตัวเป็นกลาง
ซึ่งมันเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ครับ

ช่วงเย็นวันเดียวกันครับนักข่าวก็ไปลงพื้นที่ที่บ้านพักหมู่สามตำบลโชคเหนือที่สุรินทร์ครับ
เป็น บ้านของคุณคมกริชชมบัวหนึ่งในแรงงานไทยที่ปรากฏภาพตั้งแต่วันแรกๆเลยคุณผู้ชมฮะว่าโดนจับเป็นตัวประกันเนี่ย
คนนี้ ครอบครัวยังเฝ้ารอข่าวของคุณคมกริจอยู่เลยนะครับ
แล้วครอบครัวตอนนี้มีกำลังใจแล้วพี่เบิร์ต เริ่มยิ้มได้ อา

หลังจากเจ้าหน้าที่กรม แรงงานเนี่ยโทรแจ้งข่าวว่าตัวประกันทุกคนรวมไปถึงคุณคมกริตยังปลอดภัย

คุณพ่อบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาแจ้งว่าลูกชายไม่เป็นอะไรนะพ่อนะไม่เป็นอะไรแน่นอนเดี๋ยวจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้
ซึ่งหากลูกชายกลับบ้านมา เดี๋ยวจะทำพิธีรับขวัญก่อนเลยและ คงจะไม่ให้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศอีกนะครับคุณผู้ ชมฮะฮะ ครับ
แจ้งนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีหลายเที่ยวบินเลยนะคุณผู้ชมที่พาคนไทยกลับมา
สายการบินอาเคียครับคาดว่าจะถึงประเทศไทยตอนบ่ายสองโมงห้านาทีครับ
มีคนลงทะเบียนที่กลับไทยมา สองร้อยสิบสี่ คน แล้วก็มีสายการบิน สไปซ์เจ็ต คาดว่าจะถึงประเทศไทย
เวลา สิบหกนาฬิกาก็คือ สี่โมงเย็นมีจำนวนผู้ลงทะเบียนเนี่ยสามร้อยยี่สิบคนนะครับ